อาชญากรรมที่มีการไปฆ่าผู้รับเหมาแล้วก็เอาไปหมกที่พงหญ้า
ตำรวจจับคนร้ายได้แล้วแล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ผู้ต้องหาให้การบอกว่าทำไปเนี่ยเพราะว่าโมโหที่ผู้ตายเนี่ยเลิกจ้าง
แล้วก็ยังไม่ได้ให้ค่าจ้างที่เหลือกับเขาด้วยนะคะ
ตำรวจภูทรบางแก้วค่ะจับกลุ่มนายจีรศักดิ์เรียนเที่ยงหรือว่าในนิว
ผู้ต้องหาฆ่าอำพรางนายมกรธวัฒน์กล้องวัฒนภงหรือในโต้ง
ผู้รับเหมารีโนเวทบ้านย่านหนามแดงบางพลี
แล้วทิ้งศพที่พงหญ้าที่จังหวัดสมุทรปราการ
ก็ไปที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งวิภาวดีรังสิตนะคะ
ตอนสายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวไปชี้จุด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
จุดแรกที่ไปเนี่ยเป็นจุดทิ้งศพอยู่ป่ากระถิ่นริมทาง
คือชาวบ้านเนี่ยเอาอาหารมาให้สุนัขแล้วได้กลิ่น
ตามกลิ่นไปก็เลยไปเจอว่ามีคนมีศพอยู่ตรงนี้
จุดที่สองเป็นจุดที่ในนิวกับในโต้งเนี่ย
ทะเลาะกันแล้วมีการทำร้ายร่างกายกันนะคะ
เป็นโกดังที่ทำงานของในโต้ง
นายนิวเนี่ยมาที่โกดังมาคุยกับในโต้งเรื่องเงินค่าจ้าง
แล้วมีปากเสียงกันแล้วก็ลงมือทำร้ายทั้งต่อยทั้งเตะ
คือตอนเตะเนี่ยเขาใส่รองเท้าเป็นรองเท้าหัวเหล็กอะค่ะ

โดนเข้าไปก็แน่นิ่งอะค่ะ แน่นิ่งอยู่กับพื้น ครับ
แล้วนายนิวก็เอาเชือกหลังกระบะของในโต้ง
มามัดที่ข้อเท้าแล้วอุ้มร่างไปไว้หลังรถ
เอาไปทิ้งที่ป่ากระถิ่นอันนี้เป็นจุดที่สองนะคะ
หลังจากนั้นในนิวเนี่ยย้อนกลับเข้ามา
เอารถมอเตอร์ไซค์ในโต้งขึ้นท้ายกระบะในโต้งอีกเหมือนกัน
เอาไปจอดไว้ที่ร้านสะดวกซื้อเตรียมจะเอาไปขาย
จุดสุดท้ายค่ะก็คือร้านสะดวกซื้อนะคะ
ร้านสะดวกซื้อเนี่ยอยู่ห่างจากโกดังนี้ประมาณ สี่ร้อย เมตร
เป็นจุดที่ในนิวเอามอเตอร์ไซค์ในโต้งมาจอดทิ้งไว้

ก็ให้การบอกว่าทำไปเพราะว่าคับแค้นใจที่ผู้ตายเลิกจ้าง
ก็เลยตกงานแล้วก็ยังไม่ได้ค่าจ้างที่ติดค้างอีก ห้าพัน บาทค่ะ
ตอนที่หลบหนีก็เอาทรัพย์สินนะคะ

แล้วพอได้ตังค์ก็กลับมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่กรุงเทพค่ะ

นี่ค่ะตำรวจก็เดี๋ยวทรัพย์สินต่างที่เอาไปขาย
ตำรวจเขาต้องไปขยายผลต่อนะคะ
ทักไปยืมเงินคนรู้จักของผู้ตาย สองหมื่นห้าพัน บาท
ก็ยอมรับว่าเอาเงินไปเล่นเกมไปใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพค่ะ